ขี่รถตามเธอไปตลอดนี่ผู้ชายคนนี้แหละ
ออกจากบ้านตอนเช้าไปทำงานก็ขี่รถตาม

พักเที่ยงขี่รถออกไปกินข้าวกลางวันก็ขี่รถตาม
เลิกงานจะขี่รถกลับบ้านก็ขี่รถตาม
วันหยุดจะออกไปห้างก็ขี่รถตาม

ขี่ก็ได้ค่ะแต่ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วเลยต้องเรียกเป็นแฟนคลับ

ใช่แล้วเธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งหรือวันสองวัน

หลายคนมีคำถามใช่ไหมคะว่าแล้วทำไมปล่อยให้ตามอยู่ได้ไม่แจ้งความ

แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งหลายสพแล้วด้วยอืมแต่ตำรวจบอกว่า
ก็เหตุมันยังไม่เกิดมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขายังไม่ทำอะไรก็เลย
ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
บอกมันไม่ไหวแล้วเธอรู้สึกหวั่นใจรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัยอะ
สุดท้ายเธอบอกโอเคเรื่องยังไม่เกิดตำรวจทำอะไรไม่ได้
งั้นขอร้องผ่านสื่อก็แล้วกันคือไม่ไหวแล้วจริง

เรื่องราวจริงมันเกิดขึ้นย้อนกลับไปสองปีก่อนค่ะ
มาทำงานโรงงานเนี่ยเธอเคยไปช่วยแม่ของแฟนหนุ่มขายกับข้าว
ตอนนั้นมีน้องชายของแม่แฟนซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าชายของแฟน
อายุประมาณห้าสิบปีมาช่วยงานในร้านด้วย
แต่ตัวน้าชายคนนี้มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อย

จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เธอได้งานใหม่เป็นพนักงานโรงงาน
ก็เลยไม่ได้ไปช่วยแม่แฟนขายของแล้ว
พอเริ่มงานใหม่ได้ไม่นานเธอก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะ
จนอยู่วันหนึ่งเพื่อนร่วมงานกับรอปภโรงงานเนี่ย

นี่รู้ไหมว่ามีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาดักรอ
แล้วก็ขี่ตามเธอทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลย
เธอบอกเฮ้ยจริงเหรอบ้าคิดไปเองเปล่า
มาลองสังเกตดูว่าจริงไหมเอ้าจริง
เป็นน้าชายของแฟนคนนั้นแหละ

เธอเก็บข้อมูลถ่ายภาพถ่ายคลิปรวบรวม
เป็นหลักฐานส่งให้ตำรวจและส่งให้สื่ออย่างเราด้วย
นี่มายืนแอบคอยรอดูอย่างนี้หรอ

แรกแค่ขี่ตามหลังหนักข้อคือดักรอ
ไม่ว่าจะออกจากบ้านกินข้าวไปห้าง
ผู้ชายคนนี้อยู่ในชีวิตเธอตลอดเลย
มีครั้งหนึ่งเธอบอกมันทนไม่ไหวแล้วมันอึดอัด

เดินไปหาแล้วถามเลยว่าตามเธอทำไม
น้าชายตอบว่ามึงระวังตัวไว้
แล้วก็ยิ้มยิ้มแบบอมยิ้ม

เธอบอกเธอรู้สึกเหมือนถูกคุกคามเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตมาก
เธอเลยให้เพื่อนที่นั่งรถไปด้วยเนี่ยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แจ้งความทั้งสพบังพลีทั้งสพบังเสาทง
แต่ตำรวจบอกว่าเขายังไม่ได้ก่อเหตุ
แล้วมันยังไม่ได้เกิดเหตุอะไรตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้
จะให้ไปจับก็จับไม่ได้ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
เธอบอกเธอกลัวมากเธอไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวัน
บอกงั้นขอร้องผ่านสื่อก็แล้วกัน
น่าจะเป็นแบบน่าจะแบบโหน่าจะแบบโรคจิตอะน่าจะตามล็อกเพราะโรคจิตเพราะว่าเขาอะคือเขาโดนไล่ออกเพราะเขาขโมยเงิน

เขาไม่ไปตามร้านคนอื่นเลยนะเขามาตามแค่เรา
ดักรอหน้าบริษัทตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น

นี่หลายคนก็บอกแล้วยังไงต้องรอให้เหตุมันเกิดก่อนแล้วถ้าเกิดอันตรายเกิดขึ้นกับน้องเขาแล้ว
ตำรวจจะมาทันไหมอะถ้างั้นอะ คือแล้วตำรวจไปช่วย
ไปช่วยเตือนหรือไปบอกผู้ชายคนนั้นได้ไหมล่ะใช่ไหมคือ เออมันเอ๊ะมัน

คุณมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณไปตามเขาอย่างนี้คุณเนี่ย
น้อยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาแจ้งความนะเขาลงบันทึกประจำวันนะ